เป็นเรื่องแล้วที่เป็นเรื่องแล้วก็คือที่นั่งดื่มน้ำเก๊กหวยเอ้ย
ไม่ใช่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลกันในสำนักงาน
สำนักงานเทศบาลทั้งสี่คนนะครับ
มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวจะขยายผลเขาจะเอาผิดคนนี้ด้วยนะ

คนที่เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่

คือเอาผิดในฐานที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กร

กรณีที่กล้องวงจรปิดจับภาพนะฮะชายหญิงสี่คนเนี่ย
บางคนก็ยังอยู่ในเครื่องแบบข้าราชการ
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่นะครับในสถานที่แห่งหนึ่ง
คือภายหลังเนี่ยทราบว่าคือสำนักงานเทศบาลตะบลหนองคล้า
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับสังเกตจากภาพ ในในในวงจรปิดเนี่ยนะ
คือระบุเวลาสองทุ่มสิบของวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เกือบจะสองเดือนแล้วล่ะนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ก็ถูกวิพากษ์
วิจารณ์อย่างหนักทีเดียวทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปที่นายชะรัฐชนะภัย
ท่านเป็นปลัดเทศบาลตำบลหนองคล้านะครับ เจ้าตัวระบุบอกว่าเทศบาลนั้นจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงกับเจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนที่ปรากฏในคลิปนี้
แล้วเบื้องต้นทั้งสี่คนก็ยอมรับบอกว่าตั้งวงดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในสำนักงานจริง
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาโทษว่าทั้งสี่คนจะถูกลงโทษในระดับใด
ซึ่งตามระเบียบข้าราชการนะครับคุณผู้ชมท่านท่านที่ยังไม่ทราบนะ
ไอ้การดื่มสุราในสถานที่ราชการเนี่ยมีโทษถึงขั้นถูกให้ออกจากราชการได้นะ

แล้วก็ยังฝ่าฝืนกฎหมายคดีอาญาด้วยซึ่งจะเริ่มสอบภายในสัปดาห์นี้
ส่วนกรณีที่มีคลิปหลุดออกไปเนี่ยนะฮะ
ก็เมื่อกี้ที่พี่ต้นกับพี่ปุ้ยคุณผู้ชมก็ คงจะสงสัยแหละ
ตรวจสอบพบว่าเป็นการนำคลิปเนี่ยตั้งใจ

ตั้งใจปล่อยคือไม่ชอบกันมาก่อน
ไม่ชอบกันกับสี่คนนี้มาก่อน

ก็เรียกเขามา ให้รับทราบข้อกล่าวหา ครับ
ต้องยอมรับผิดอยู่แล้วเพราะหลักฐานมันชัดเจน

ก็ต้องลงโทษเพราะมันเกิดจากการขัดแย้งภายใน
ที่เขาคอยจะกลั่นแกล้งกันอยู่ นายชรัตน์นะครับยังระบุด้วยว่า เตรียมจะดำเนินคดีด้วย
นะกับคนที่เอาคลิปไปเผยแพร่น่ะ ท่านบอกว่าการกระทำแบบนี้ คือโอเคล่ะคุณอาจจะทำเพราะว่าคุณไม่ชอบกัน ครับ
แต่ภาพรวมขององค์กรเนี่ยคนในองค์กรที่เขาไม่เกี่ยวไม่คล่องเนี่ยเขาเสียหายไปด้วย
เดี๋ยวนะทำไมไม่ไปดูที่ต้นเหตุ
ถ้าคุณไม่ทำภาพนี้มันก็ไม่มีป่ะใช่ไหมคะ
หลายคนก็พูดแบบน้องปุ้ยนี่แหละทีมข่าว
ทีมข่าวต่อสายโอ้ยทีมข่าวเก่งมากเราไปเอาเบอร์มาได้
ทีมข่าวต่อสายไปที่หนึ่งในสี่เจ้าหน้าที่นี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
แล้วก็ขอให้ข้อมูลในชั้นสอบสวนเท่านั้นนะฮะ
อืม ภาพค่อนข้างชัดอยู่นะฮะ